คุณผู้ชมใครที่ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็กลัวสลากหายต้องเขียนอะไรฮะ
เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรไว้ที่ข้างหลัง

ทีนี้มันเกิดเรื่องงงงวยสำหรับผู้ซื้อสลากรายหนึ่งนะครับ
เธอเป็นผู้หญิงเธอไปซื้อสลากจากแม่ค้า
แล้วกลับมาที่บ้านพอมาพลิกหลังสลากดู
อ้าว แม่ค้าเขียนชื่อของแม่ค้าไว้

แล้วก็มีความเป็นห่วงว่าถ้าสลากสองใบนี้มันถูกรางวัล
จะเล็กหรือใหญ่ก็ตามถ้าเอาไปขึ้นเงิน
อ้าว ก็เหมือน ว่าฉันเนี่ยขโมยคนอื่นมาขึ้นเงิน ขึ้นไม่ได้นะใช่

โดยเป็นการแจ้งเตือนเป็นอุทาหรณ์
เธอบอกว่าเธอไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลที่สวนตุงและโคมจังหวัดเชียงราย

เดินมาพร้อมลอตเตอรี่บอกว่าให้ช่วยซื้อหน่อยเหลืออีกไม่เยอะ
ทางผู้โพสต์เองก็ช่วยซื้อแบบไม่คิดอะไร
แต่พอกลับบ้านมาดูเท่านั้นแหละพลิกกลับมาดูใบสลากที่เธอซื้อมาสองใบ
งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หมายเลข ห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสาม เป็นเลขชุดสองใบ
ปรากฏว่าอ้าวแม่ค้าเขียนสลักชื่อไว้ด้านหลังแล้ว
ทีนี้เธอก็กลัวนะฮะว่าถ้าถูกรางวัลขึ้นมา
เธอเองซึ่งเป็นคนซื้อจะกลายเป็นผู้ยักยอกลอตเตอรี่ของแม่ค้าไปนะครับ
ทีมข่าวของเราก็สนใจเรื่องนี้เพราะคนในโลกโซเชียลก็สนใจ
ใช่ไหมว่าแม่ค้าทำแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่านะฮะ
ก็เลยต้องไปตามหาทั้งผู้ซื้อสลาก
และคนที่มีรายชื่ออยู่ในสลากที่สลักหลังไว้

เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเป็นช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ผ่านมา

ก็นั่งรับดูวิวรับลมอะไรอย่างนี้อยู่นะฮะ
นั่งอยู่กับผู้ชายกับผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ด้วยกัน
มีแม่ค้าขายสลากินแบ่งรัฐบาลสองคน

และอีกคนก็ไม่ได้สะพายแผงไม้เหมือนกับคนอื่น
โดยบอกว่ามีสลากินแบ่งรัฐบาลเหลือไม่มาก
ช่วยซื้อกันหน่อยไหมคะคุณลูกค้าขาอะไรอย่างนี้
ใบละหนึ่งร้อยบาทโอ้ขายแพงเลยนะขายเกินราคานะครับเนี่ย
ลุงผู้ชายที่นั่งข้างดิฉันก็บอกว่าไม่มีเงิน

จากนั้นแม่ค้าก็อธิบายบอกว่า
มันมีชื่อและนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วย
เพื่อถูกรางวัลจะได้โทรหาคนซื้อ
ซึ่งตอนนั้นเธอเองซึ่งเป็นผู้ซื้อกับคุณป้าผู้หญิงที่ซื้อ
ก็คิดว่าเขียนไว้บนกระดาษสีส้ม
ไอ้กระดาษสีส้มที่มัน แม็กหัวมุมเอาไว้ นึกว่าเขียนชื่อไว้ตรงนี้ ที่มันมันแม็กหัวมุมเอาไว้อะ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
ก็มาถึงบ้านพอมาถึงบ้านพลิกสลากินแบ่งรัฐบาลดู
ปรากฏว่าเอาแม่ค้าเขียนชื่อไว้หลังสลากนี่นะ

ก็เลยเอามาโพสต์เตือนภัยไว้

และดิฉันก็กลัวว่าจะกลายเป็นคนยักยอกสลากินแบ่งรัฐบาลของแม่ค้า
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพแม่จันทร์ไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ฟังเสียงหน่อยฮะ
ในตอนที่เขามาเดินมาขายครั้งแรกเนี่ยที่
ที่บอกว่ามีชื่อและเบอร์โทรนะครับ
ผมเข้าใจว่าเขาเขียนไว้ตรงบริเวณนี้
ซึ่งเราไม่ได้จับดูด้านหลังนะครับ

เพราะว่าผมเข้าใจว่าเขาจะเขียนไว้ตรงบริเวณกระดาษสีส้มนะครับ
แล้วเขายังพูดอีกว่าที่มีชื่อและเบอร์โทรเนี่ย
ที่พี่เขาบอกว่าเอาทำไมต้องมี
เขาก็ตอบว่าเพราะว่าเผื่อสลากนี้ถูกรางวัล

เพื่อที่เขาอาจจะได้มีส่วนแบ่งในรางวัลนั้น อ่า

งงอยู่ว่าแม่ค้าจะเขียนชื่อสลักหลังไว้ทำไม
หรือว่าอยากจะได้ส่วนแบ่งในเงินรางวัล
หากสลากใบนี้สองใบนี้มันถูกรางวัล
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปตามหา
เพราะว่าชื่อนี้มันถูกเขียนสลักหลังไว้
สลากินแบ่งรัฐบาลสองใบนี้
เธอโพสต์ชี้แจงในโลกโซเชียล
ให้ทุกคนเข้าใจกันว่าเธอไม่เคยคิดจะโกงใคร
บอกเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ยอมรับว่าเธอเขียนชื่อไว้หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลดังกล่าวจริง
แต่ที่เขียนคุณฟังให้ดีนะ
เพราะเธอซื้อสลากใบดังกล่าวจากพี่สาว
ซึ่งพี่สาวก็เป็นคนขายสลากินแบ่งรัฐบาล
และเป็นคนขายมือใหม่เพิ่งจะขายงวดแรก
หลังจากที่คุณทิพย์สุคนซื้อสลากมาแล้ว
คุณทิพย์สุคลก็ต้องเขียนชื่อกำกับไว้ด้านหลัง
เขียนชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์กำกับไว้
แต่ขอฝากสลากินแบ่งรัฐบาลนี้
ให้กับพี่สาวซึ่งเป็นแม่ค้ามือใหม่เก็บไว้ก่อน
เพราะตัวคุณทิพย์สุคลเองจะเดินทางไปเวียดนามเป็นเวลาหนึ่งเดือน

พี่อย่าเพิ่งเอาไปขายใคร นะฮะ
แต่ปรากฏว่าพี่สาวซึ่งเป็นแม่ค้ามือใหม่
ก็จริงแล้วก็จะขายลูกค้าทั้งที่ขายทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็ขายเอาไปเลขขายเนี่ยนะฮะ คงลืมคงพลาด
คงหยิบสลากของคุณทิพย์สุคนติดไปขาย
ด้วยไงคุณเขาบอกแบบนี้เพราะว่าถ้าคนซื้อสลากนะ
โทรมาจองผ่านโทรศัพท์หรือไม่
ก็เฟซบุ๊กจองสลากพี่สาวเธอซึ่งเป็นแม่ค้ามือใหม่เนี่ย
ก็จะเขียนกำกับชื่อของคนซื้อไว้ข้างหลังเหมือนกัน
นี่ฮะเขาก็เลยเป็นความเข้าใจผิดหรือเปล่า
เธอบอกเธอไม่เคยโกงใครสลากใบนั้น
ก็ไม่คิดว่าจะออกหรอกแต่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่

แล้วก็เพิ่งจะขายสลากมือใหม่ด้วยนะครับ
แต่ว่าคนซื้อโทรไปแล้วตอนแรกบอกว่าจะได้นึกถึง

เคลียร์กันใหม่บอกว่าไม่ได้มีเจตนาแบบนี้

ก็คือไม่ใช่อันที่จะขายแต่ว่าพี่สาวดันเอามาขาย
แล้วก็พร้อมที่จะโอนเงินคืนให้ขอสลากนั้นคืนก็ได้
แต่ปรากฏว่าผู้ซื้อรายใหม่ก็ไม่ยอม
ต้องการจะเอาสลากสองใบนี้
แล้วก็ไปเข้าแจ้งความมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
เธอก็พยายามอธิบายผู้สิทธิ์ข่าวไว้ด้วยนะฮะ

กรณีแบบนี้คงไม่สามารถไปห้าม
ไม่ให้มีการซื้อขายหรือว่าเขียนหลังสลากได้
ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อ
แต่ในกรณีที่มีการเขียนหลังสลากแล้วนำมาขาย

แต่ถือเป็นการทำที่อาจจะผิดวิสัย

คงต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ซื้อเอง
เพราะท้ายที่สุดแล้วหากสลากใบนั้น
เมื่อมีปัญหาหรือมันถูกรางวัลขึ้นมา
มันจะเข้าสู่กระบวนการอายัดสอบสวน
ก็ต้องใช้เวลากันต่อไปนะฮะ

คนที่เอาสลากมาขึ้นเงินได้นะครับ
ก็จะต้องเป็นคนที่ถือสลากมาเท่านั้น

กองสลากก็คงเพิ่งจะเจอเคสแบบนี้เหมือนกันนะ
ใช่คือคนถือมาขึ้นก็จริงแต่ชื่อมันไม่ตรง
เพราะปกติเวลาขึ้นเงินมันก็ต้องยืนยันกับชื่ออีกไง
มันยังไม่มีข้อกฎหมายยังไม่ผิดกฎหมายแต่มันผิดวิสัย
เพราะพอคนเราชื่อกันปุ๊บก็ต้องไปตรวจสอบกันอีกว่ายักยอกหรือเปล่า
ขโมยหรือเปล่าทำไมไม่ใช่ชื่อตัวเองมันวุ่นวาย
ถ้ามันถูกสิบสองล้านขึ้นมา สารก็คงปวดหัว